ขยับต่อเมื่อวานนี้วันคล้ายวันเกิดพระมหาสมปองครบรอบ สี่สิบสาม ปีพอดีพอดีฮะหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่า
หากจะมีการศึกซึ่งท่านบอกไว้ หากจะมีการศึกออกไปแล้วท่านจะไปทำมาหากินอะไรฮะ ค่ะ
แต่มีบรรยากาศวันเกิดดูกันก่อนครับ
เบสโอ้โห อีเป็นไง สวยมากฮะกล้องมาจับหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ทำให้ดูเหรอชูสี ชูสี อ่า
ไม่ไม่ไม่ยอม เฮ้ย อยากให้รวยเงินล้น
ทั้งงานมันอยู่คนเดียวแหละพี่แจ็คแป๊บโฮแจ็คแป๊บโฮเป็นนักร้องนะ
นักร้องคนดังเนี่ยในโลกโซเชียลมีเดียต้องรู้จักเขาอยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกง
คนที่ดังมากฮะแล้วก็สนิทสนมกับพระมหาสมปอง
จัดที่โรงเรียนบ้านป่าว่านอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
ชัยภูมินี่บ้านเกิด บ้านเกิดของพระมหาสมปองนะครับ นอกจากแจ็คเนี่ย ค่ะ
ก็จะมียูทูปเบอร์ดังอย่างคุณแป้งฝุ่นก็มาด้วย
คนนี้นี่คนนี้โอ้นี่ช้อนจะเข้าจมูกท่านอยู่แล้ว
ลุงโทนี่บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ทำเองอะไรก็แล้วแต่ไปด้วยฮะ
และที่สำคัญคือมีคณะคุณครูมอบเค้กวันเกิดให้กับพศพระมหาสมปองด้วย
ดูหน้าเค้กหน่อยสวยมาก เป็นสีส้ม ทำไมต้องสีส้ม ก็เป็นพระไง
ดังนั้นก็มีรูปของพระมหาสมปองอยู่ตรงกลางแล้วก็มีดอกกุหลาบ
มีสีทั้งสีขาวแล้วก็สีส้มเนี่ยลายล้อมอยู่นะครับ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือสี่จตุรมิตร
นอกจากพระมหาสมปองสมปองแล้วก็มีพระมหาไพรวัน
พระสมพงศ์พระณพันธ์วัดสร้อยทองทั้งสิ้นครับ

หลังจากที่มีการจัดพิธีเสร็จเรียบร้อย
พระมหาสมปองก็ได้จัดรายการไลฟ์สดด้วย
จัดรายการสุจิปุลิฟังคิดถามเขียนฮะ
ก็มีคนดังเนี่ยมาร่วมในโซเชียลมีเดียวันนั้นเนี่ย

มีพี่จอมขวัญเหลาเพชรพี่จอมขวัญด้วยเหรอ

พี่วุดดี้มิลินทจินดาพี่วูดดี้ก็มาด้วย
พระมหาสมปองบอกอยากต้องการทีมงานเพิ่มไหม
อึ้งเลยต้องการอะไรจากเรา
คือพูดเผื่อไว้ว่าถ้าหากศึก
หากศึกทีมงานพี่วูดดี้ต้องการอาตมาพร้อมเสมอ
อีกคนนึงอันนี้ร้อนสุดเลยพี่หนุ่มกัญชัย
พี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยตั้งคำถามว่าท่านจะศึก

ส่วนพี่หนุ่มกัญชัยบอกถ้าท่านจะศึก
ศึกจริงหลังจากศึกจะเป็นอะไร
ถ้าเวลาเราถามวันเด็กเนี่ยโตขึ้นอยากเป็นอะไรหนู
เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นนักการเมืองก็แล้วแต่
เราถามพระมหาสมปองวันนี้ศึกแล้วอยากเป็นอะไร

เป็นนักข่าวก็ได้เป็นพิธีกรก็ดี
ดารานักร้องนักแสดงได้หมดเลยพร้อมหมดเลย
แต่ที่หากอยากจะได้จริงเนี่ยอยากเป็นนักภาคบอล
เพราะว่าท่านเป็นทีมทีมอะไรนะท่านอยู่ทีมอะไร
คือท่านก็ไม่ได้อยากจะออกเนื้อออกตัวอะไรมากมายนะฮะ

หากศึกแล้วอยากเป็นอะไรไปเป็นนักภาคบอลก็ได้เหมือนกัน

ศึกหรือไม่ศึกก็ว่ากันไปในอนาคตนะครับ
แต่มีคนตั้งคำถามย้อนไปตั้งแต่ต้นรายการ

ก็มีคนตอบแทนพศพระมหาสมปอง
วันเกิดพระดังเกจิใหญ่

ทำไมตอนนี้ถึงมีดราม่ากับพระมหาสมปองได้
เรื่องราววันเกิดครบรอบ สี่สิบสาม ปี

แต่ขยับไปหลวงปู่ไม่ถูกใจสิ่งนี้

สิ่งนี้ก็คือพศสองพศ
พระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองหลวงปู่คืออดีตพระพุทธอิสระ
หรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐอดีตหลวงปู่พุทธอิสระ
บอกทำไมต้องจองล้างจองผันจองเวร

ทั้งสองคนไม่ทำอะไรให้เลยนะทำไมต้องไปยุ่งกับเขาด้วย
เรื่องของเรื่องก็คือผิดต่อธรรมวินัยมากมายหลายต่อหลายครั้ง
ไม่เคยคิดว่าจะมีอลัชชีสงฆ์เฮ้ย อลัชชีสงฆ์ใด เฮ้ยใช้คำว่า
กล้าแสดงพฤติกรรมจาบจ้วงย่ำยีพระธรรมวินัยมากขนาดนี้อีกแล้ว
คือวันก่อนรูปหนึ่งเนี่ยก็พูดจาบจ้วงระดับพระสมเด็จอะมาแล้วที่พูดถึงเลสตงเลสเตอร์พยงพยานอะไรว่าไป และที่สำคัญคือนอกจากที่ ค่ะ
ดังนั้นเป็นพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้

ยอมรับผู้ปกครองของสองพศก็ไม่ได้เช่นกัน
อ้าวแล้วตอนท่านถูกจับอะท่านไหน
หลวงปู่ถูกจับคากุฏิไม่เห็นพูดถึงตัวเองเลย
ก็นี่ไงคิดถึงการถูกจับตอนนั้น
ก็เลยบอกว่าจากนี้ไปไม่ควรจะมีใครที่อยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยทำตัวแบบนั้นได้อีกแล้ว
ก็เลยเอาตัวเองออกมาเป็นการแบบมาจัดการกับพระที่มีปัญหา
ดังนั้นพระที่โหกเวกโวยวายตีพงตีพายร้องไห้น้ำลายน้ำมูกฟูมปาก

แล้วพวกเอฟซีก็จะได้รับความเชื่อแบบผิดจากนี้ไป
จึงเป็นที่มาว่าทำไมอดีตหลวงปู่พุทธอิสระ
จึงจำเป็นจะต้องจองล้างจองผ่านสองพศที่ว่านี้ด้วย
ท่านอธิบายยาวเหยียดเลยนี่สรุปใจความสำคัญมาให้ฟังนะฮะ
เมื่อวานเป็นวันเกิดก็เลยกลายเป็นวันที่มีความร้อนแรงแทรกแซง

กลายเป็นวันที่มีคู่เวรคู่กรรมใหม่เลยนะ